ที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยบางทีก็อยากตั้งคำถามว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะคะ
มีพนักงานขับรถบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งขับรถให้เจ้านาย
ปรากฏว่าเจ้านายไปทำธุระตัวเองก็เลยตัดสินใจมาเดินเล่นที่ห้าง
แล้วไปที่บริเวณลานจอดรถไปเหลือบเห็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีนั่งแต่งหน้าอยู่ในรถ
แล้วใช้ปืนบีบีกันนะคะไปจี้บังคับเขาให้ขับรถออกมาจากห้างจากลานจอดรถแล้วก็ไปที่ม่านรูด
แต่ต้องชมผู้หญิงที่เป็นเหยื่อนะคะว่าเธอเนี่ยไหวพลิบดีมากสุดท้ายหนีเอาตัวรอดมาได้
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยตำรวจสามารถจับกุมตัวได้แล้วนะคะวันนี้ก็นำตัวไปทำแผนด้วย
คนที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายถากูลอินรุ่งอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ เป็นคนขับรถของผู้บริหารบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ถูกตำรวจภูธร สมุทรปราการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะหลังจากที่ก่อเหตุใช้ปืนบีบีกันนะคะ
จี้บังคับผู้หญิงวัย สามสิบสาม ปีเข้าม่านรูดหวังจะข่มขืนนี่ไงเลยตั้งคำถามว่าเรามาถึงจุดนี้กันแล้วเหรอ
แต่ผู้เสียหายเนี่ยสามารถหนีออกมาได้เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ผู้ต้องหายอมรับนะคะว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะอารมณ์อารมณ์อะไรอารมณ์ชั่ววูบ
เจ้าตัวเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้นำรถของผู้บริหาร ได้น
ของผู้บริหารเนี่ยค่ะ อ่าพอเขาได้เอารถของผู้บริหารเนี่ยเอาเข้าไปตรวจเช็คที่ศูนย์นะคะศูนย์เนี่ยอยู่ติดกับห้างสรรพสินค้า
หลังจากที่เขาต้องรอไงเขาก็ไปเดินเล่นที่ห้างเพื่อรอเวลาเพราะว่าเวลาทำรถนี่มันก็นานนะ
แต่ตอนเดินอยู่อะ เข้าไปถึงลานจอดรถชั้นหนึ่งไปเห็นผู้เสียหายเขาบอกผู้เสียหายหน้าตาดีมากเลยนั่งอยู่ในรถ
เกิดอารมณ์ทางเพศตอนเดินอยู่ลานจอดรถ เดินกลับไปไปที่รถไปหยิบปืนบีบีกันที่อยู่ในกระเป๋าสะพายจี้บังคับ
ให้ผู้เสียหายขับรถมุ่งหน้าไปที่โรงแรมแต่ยังไม่ทันทำอะไรผู้เสียหายกระโดดหนีลงจากรถ
เขาอ้างแบบนี้นะอันนี้เขา นี่ไงนี่ไงทีนี้ต่อนะคะด้วยความตกใจจึงขับรถของผู้เสียหาย
หลบหนีออกมาแล้วก็นำไปจอดทิ้งไว้ในปั๊มน้ำมันก่อนที่จะนั่งรถแท็กซี่กลับมาที่ทำงาน
จนกระทั่งถูกจับกุมตัวได้ในที่สุดทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสัมภาษณ์ผู้เสียหายก็ชื่อว่าคุณตั๊ก
อายุสามสิบสามปีเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอทำงานที่บริษัทเครื่องสำอาง
ก่อนเกิดเหตุก็นัดลูกค้าไว้ที่ห้างสรรพสินค้าย่านบางนานั่นแหละ
พอไปถึงบริเวณลานจอดรถจอดรถชั้นหนึ่งนะ
ระหว่างลงจากรถเก๋งปรากฏว่าก็มีคนร้ายคนนี้แหละค่ะ
ใช้ปืนมาจี้บังคับให้ขับรถออกจากห้าง
โดยคนร้ายมานั่งอยู่ที่เบาะหลังฝั่งคนขับ
แล้วก็ใช้ปืนจี้บังคับให้เธอขับรถไปตามถนนศรีนครินทร์
ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าโรงแรมแห่งแรก
แต่ปรากฏว่าโรงแรมแห่งแรกที่เข้าไปเนี่ยมันเป็นโรงแรมร้าง
หลังจากนั้นคนร้ายทำต่อค่ะบังคับให้เธอขับรถออกมา
ก่อนที่จะพาไปเข้าโรงแรมแห่งที่สอง
ซึ่งดูคล้ายกับว่ารักษณะคือเหมือนเป็นม่านรูดนะคะ
สติดีมากพยายามรวบรวมสติสัมปชัญญะ
แล้วก็คิดวิธีการทุกอย่าง ว่าจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยรอด
เธอบอกว่าเธอตัดสินใจตอนนั้นนะ
ก็ตั้งสติคิดว่าหากเอาด้านหน้ารถเข้า

เธอตัดสินใจค่อยถอยหลังเข้าไปในบริเวณม่านรูด

จอดให้ชิดให้ติดกำแพงมากที่สุด
เพื่อไม่ให้คนร้ายซึ่งนั่งอยู่เบาะหลังฝั่งคนขับ

เธอตัดสินใจเปิดประตูรถออกมา
แล้วก็วิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากพนักงาน
ส่วนคนร้ายเห็นท่าไม่ดีก็รีบมานั่งฝั่งคนขับ
ขับรถเก่งของเธอหลบหนีออกไปจากโรงแรมค่ะ
หนีไม่พ้นเพราะว่าช่วงจังหวะคือเขาอยู่หลังเราด้วยค่ะ

คือมันเป็นช่วงที่แบบเราน่าจะสามารถวิ่งออกไปข้างนอกได้
ก็อยากฝากผู้หญิงทุกคนนะคะก็คือ
ไม่ว่าจะไปแบบที่ไหนห้างหรือว่าสถานที่ต่าง
ว่าจะเป็นปั๊มก็คือไม่ว่าจะขึ้นรถหรือว่าลงรถ
ก็คือขอให้มองซ้ายมองขวา
คือคนสมัยนี้เราก็ไว้ใจไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเราจริง
เพราะว่าเราก็เคยดูแต่ข่าวแล้วพอมันเกิดขึ้นจริง
บางทีเหมือนก็ต้องพยายามใช้สติดี
ถ้าเกิดเราไม่มีสติเราก็คงอาจจะไม่ได้รอด

อืมตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหาหนักเลยนะคะ
กักขังหน่วงเหนียวบังคับข่มขืนใจ
ให้ผู้อื่นตกใจกลัวแล้วก็ชิงทรัพย์ค่ะ